พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะมีคนร้ายไปทำทีเหมือนจะซื้อโทรศัพท์มือถือที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือนะคะ
เลือกไปเลือกมาแล้วก็คว้าโทรศัพท์มือถือขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไปตรวจสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์เป็นทะเบียนปลอมด้วย
พ่อค้าแม่ค้าร้านขายโทรศัพท์มือถือเขาก็ไลน์คุยกันปรากฏว่าถึงบางอ้อคนนี้เนี่ยก่อเหตุมาแล้วถึงหลายครั้งเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็คว้าโทรศัพท์มือถือไป ดื้อๆง่ายๆ ขี่รถ จักรยานยนต์หนีไปดื้อๆเลยอืม

ก็ทำเป็นเลือกโทรศัพท์มือถือสบโอกาสก็คว้าโทรศัพท์
แล้วก็หนีไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของร้านอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
แปด อำเภอศรีราชาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คนร้ายเขาก็อย่างที่บอกค่ะเข้าไปเลือกโทรศัพท์มือถือแต่เลือกนานนะ
เลือกอยู่นานพอสมควรพอสบโอกาสก็คว้าแล้วก็หนีไปเลยนะคะ

เอาเครื่องนี้มาดูหน่อยเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง ครับ
เอาตัวนั้นมาให้เขาดูเขาก็บอกเดี๋ยวเขารอแม่อยู่
เขาก็มองถนนก็เหมือนกับว่ารอคนนั่นแหละ
แต่ก็เหมือนว่าเตรียมจะไปอะค่ะมองหน้ามองหลัง
ก็เอาวางไว้ตรงนี้วางให้มันใกล้เขาอะค่ะเรา
พอดีเผอิญมองขวาหรือมองซ้ายนี่แหละพี่
หันมาทีนึงก็ขี่รถแล้วก็วิ่งออกไปแล้ว
แต่เราก็กลัวว่าเขาจะพกอาวุธมา
ก็เลยวิ่งออกไปแล้วก็จำแต่ทะเบียนรถ

ก็บอกว่าไปตรวจสอบทะเบียนรถด้วยนะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้

น่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีล่ะสำหรับคนร้ายคนนี้นะคะ

สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าร้านขายของเนี่ยเขามีกลุ่มไลน์
ก็ถึงบางอ้อว่าโอ๊ยผู้ชายคนนี้ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ก่อนที่จะไปก่อเหตุล่าสุดที่ร้านเลิฟโฟนร้านนี้นะคะ
สุดท้ายก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ